มาดูต่อกันที่เรื่องความโสดหน่อยดีกว่า
เดือนนี้เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ

รวมไปถึงสาวแจ๊กกี้ชาคลินมิ้นท์คนนี้ด้วย
เขาบอกว่าโสดนานแล้วพี่ขอโปรโมทตัวเองแบบจุกไปเลยดีกว่า

ชื่อแจ๊กกี้การันตีความหาเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ

หนูอยากเลิกโสดก็เต้นโปรโมทไปเลย เจาะแจ๊ริมจอ ไม่ชอบใครเรามาชอบเรามาอะมามามาลาลา ลาลาเ อามาสิมาลาลาลาลา อะไร ล่ะอะไรอะ ต้องมีท่างี้ด้วยหรอ